ท่านผู้ชมครับเชื่อว่าท่านต้องมีประสบการณ์เวลาไปเดินตามห้างต่าง
เราก็จะเจอบูธขายสินค้าหรือว่าตามร้านที่เขาจะมีพนักงานอยู่ข้างหน้าร้าน

เขาก็จะดึงไปคุยให้ได้ไงจะขายคอร์ส

ทำนู่นทำนี่นวดหน้าเลเซอร์
ถ้าไม่อยากไปคุยไม่อยากทำท่านมีวิธีปฏิเสธยังไงกันบ้าง

แต่น้องผู้หญิงคนนี้ที่เขาเอามาโพสต์ในสังคมออนไลน์บอกว่า
วันนั้นคือยี่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมา
ห้างแห่งหนึ่งไปซื้อของเป็นห้างแถวปิ่นเกล้า

ก็เดินผ่านบูธคลินิกเสริมความงาม
เขาก็เรียกมาคุยเป็นพนักงานผู้ชายก่อน
ก็พยายามปฏิเสธแล้วแต่เขาบอกขอเวลาไม่นาน
ขอแค่ชื่อก็ได้ลงชื่อมาฟังเขาหน่อย
ก็เอาไม่เป็นไรก็คิดว่าก็คงจะแป๊บเดียวก็เสร็จ
ไปนั่งที่โต๊ะผู้ชายก็มาแนะนำโปรโมชั่น
ในการทำเสริมความงามต่างก็บอกเข้าไปแล้วว่าไม่มีเงิน
คนผู้ชายก็บอกไม่เป็นไรฟังก่อนฟังเสร็จไม่เอาก็ไม่ได้ว่า
บอกไม่มีเงินก็เขาก็บอกอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
คือจะปฏิเสธยังไงก็พยายามจะลากเข้าไปให้ได้ไง
บอกว่าคอร์สเนี่ยมันราคาเต็มสองหมื่นห้าไม่มีเงินไม่เป็นไร
มัดจำไว้ร้อยสองร้อยก็ได้ ท่าทางเธอไม่เอาแน่ โหดูสิ
ไปเรียกพนักงานผู้หญิงมาอีกคนนึงค่ะซึ่งน้องบอกว่า
พอพนักงานผู้หญิงคนนี้มาเนี่ยทีนี้หนักหนักเลยนะครับ
เพราะว่าพยายามจะสอบถามอายุเท่าไหร่ยี่สิบสี่โอ้โห
ทำไมรูขุมขนกว้างอย่างนี้ยี่สิบสี่ทำไมปล่อยตัวไว้อย่างนี้
ต้องทำนะไม่ทำจะยิ่งแย่นะเธอก็บอกไม่มีตังค์
ตังค์เนี่ยต้องผ่อนรถเจ็ดพันค่าบ้านค่าประกันค่าน้ำมัน
บอกว่าไม่มีตังค์ก็ไม่เป็นไรแหมแค่ร้อยสองร้อย
ไม่กระทบกับค่าขนมหรอกมั้งอืมเธอก็เอาไงอะ
ทีนี้บอกงี้แล้วกัน เงินอยู่ที่แฟนหมด ค่ะ
จะใช้อะไรเนี่ยจะซื้ออะไรต้องบอกเขาก่อนโอ้โหทีนี้พนักงานผู้หญิงคนนี้
มาเลยฮะ นี่กินข้าวหรือกินย่าเนี่ยมีเงินเอาไปให้ผู้ชายเก็บหมด
เนี่ยมันไม่ให้เธอทำหรอกเพราะถ้าเธอทำแล้วสวยขึ้น
มันกลัวเธอจะไปมีผู้ชายอื่นแล้วตัวเงินตัวทองจะไม่อยู่กับมัน
โอ้โห เธอเจอ อย่างนี้ โหย ทำไมต้องพูดขนาดเนี้ย
เธอบอกเธอร้องไห้เลยนะ ลองฟังดูครับ
หนูไม่มีตังค์จริงจริงค่ะแล้วหนูก็เห็นว่าแบบ
พี่เขาคงไม่ปล่อยหนูไปแน่หนูก็เลยอ้างว่า
กระเป๋าตังค์หนูก็ไม่มีค่ะเงินหนูอะทั้งหมดอะ
หนูอยู่ที่แฟนหมดเลยร้อยสองร้อยตอนนี้ก็ไม่มี
ถ้าหนูจะเอาอะไรเนี่ยหนูก็ต้องบอกเขา
แต่เขาก็คงไม่ให้เขาก็เริ่มแบบพูดแบบเออ
เป็นผู้หญิงทำไมถึงให้แฟนเก็บเงิน
ทำไมเอาเงินไว้ที่แฟน แบบกินข้าวหรือกินย่าเนี่ย
ทำไมถึงทำแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นพี่อะ
มีลูกสองคนนะแต่ลูกพี่ไม่มีใครเป็นแบบนี้
แล้วตัวพี่เองเนี่ยห้าสิบกว่าแล้วพี่มีแฟน
พี่ก็ไม่เคยให้แฟนยุ่งเงินพี่มีแต่พี่ขอเงินแฟน
ณตอนนั้นเรารู้สึกว่า เฮ้ยนี่เราอ้างขนาดนี้
แต่คุณไม่ได้สนใจคำอ้างเราเลยแต่กลับเชื่อว่ามันเป็นความจริง
แล้วก็ด่าเราขนาดนี้อืมซึ่งพ่อแม่เราอะหรือเพื่อนเราที่สนิท
ก็ยังไม่เคยมีใครใช้คำพูดขนาดนี้ณตอนนั้นนะคะ
ก็คืออึ้งและช็อกแล้วก็พูดอะไรตอบไม่ถูกเลยอะ
แล้วน้ำตามันก็ไหลออกมา ทีนี้ พอน้ำตาไหลเราก็ต่อหน้าเขาเลย
เช็ดน้ำตาต่อหน้าเขาเลยแล้วเขาก็ถามว่าบ้านอยู่ไหน
เราก็ดันต่อไปอีกว่าแบบอ๋ออยู่นครปฐมค่ะ
เขาก็พูดว่าเออนครปฐมก็ไม่ต่างจังหวัดมากนี่
ก็ไม่น่ามีย่าแล้วนะทำไมแบบยังกินย่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ผ่านมาถึงว่าแบบการที่แบบผู้ชายเอาเงินไปอย่างนี้มันไม่โอเค
แบบเขามันมันไม่ใช่แล้วอะเอออย่างนี้มันเป็นแมงดา
เราร้องไห้ออกมาหรือว่าด้วยความตกใจเนี่ยเขาก็ยังไม่หยุดพูด
ไม่ได้หยุดพูดค่ะหน้าตาเขาไม่ได้สลดด้วยตอนนั้น
เขาก็ยังพูดอยู่จนเราแบบจนเราแบบรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วอะ
เราก็น้ำตาไหลเยอะขึ้นอย่างเงี้ยเขาก็แบบ เออเนี่ยแบบ
คือพูดไปยังไงเนี่ยมันก็ไม่ให้ทำอยู่ดีแฟนอะ
เพราะว่าถ้าทำหน้าไปนะหน้าดีขึ้นมีคนอื่นมายุ่งมาอะไรอย่างนี้
มันก็คิดว่าแบบเออเดี๋ยวตัวเงินตัวทองมันไปแล้วมันจะทำยังไง
เออมันก็ไม่ให้ทำอยู่แล้วเออไปเถอะคุยไปก็เสียเวลาเนี่ย
แล้วหนูก็แบบหนูก็แบบได้แต่คิดในใจว่าแบบ
หนูไม่ได้อยากนั่งอยู่ตรงนี้แต่คุณบังคับให้เราอยู่
เรารู้สึกว่าคุณบังคับให้เราอยู่อะแล้วพอเขาพูดอย่างนั้นหนูก็เลยแบบ
หนูก็เลยลุกออกมา อืมเนี่ยค่ะคือตัวผู้หญิงผู้เสียหายเขาบอกว่า
คนก็ถามนะว่าแล้วยืนฟังอยู่ทำไมแล้วอยู่ฟังทำไมครับ
เธอก็บอกว่าก็ตอนนั้นอึ้งช็อกแล้วอยากรู้ว่าสุดท้ายมันจะจบยังไง
เหยียดคนคนนึงที่ไม่รู้จักได้ขนาดไหนครับเนี่ยค่ะเขาก็เลยแชร์เรื่องนี้เอาไว้
แล้วเขาก็บอกว่าหลังเกิดเรื่องก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่กระทบกับความรู้สึกของเธอแบบกระทบมากนะ
แต่ตอนแรกเนี่ยไม่คิดจะเอาเรื่องอะไรปรึกษาเพื่อนเพื่อนก็เลยบอกว่า
แจ้งเรื่องนี้กับทางห้างดีกว่าห้างจะได้ปรับปรุงการบริการ
ซึ่งทางห้างก็ให้กรอกเอกสารยื่นคำร้องเอาไว้
แล้วเธอก็เลยตัดสินใจร้องเรียนผ่านเพจดังอืม
เพราะกลัวว่าเอกสารที่ยื่นคำร้องไปกับทางห้างจะไม่มีความคืบหน้าครับ
ช่วงค่ำเมื่อวานทางห้างได้ติดต่อขอโทษกับตัวน้องผู้เสียหายแล้วนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าสิ่งที่ดำเนินการให้ก็คือผู้จัดการคลินิกก็กล่าวขอโทษนะ
แล้วก็ทางห้างเขาบอกว่าเบื้องต้นนะคะ ครับ
ยกเลิกสัญญาการจัดบูธของคลินิกเสริมความงามนี้ อืม
คลินิกย้ายบูธออกจากห้างครับ
แล้วก็ดำเนินการขั้นสูงสุดกับพนักงานคนนี้นะคะ
ตัวผู้จัดการคลินิกเขาบอกว่าเขาขอโทษแล้วยืนยันว่าไล่พนักงานหญิงคนนี้ออกไปแล้วนะคะ
อืมถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ทางห้างบอกว่า
ไปแจ้งกับทางห้างได้ทันทีไม่ต้องกลัว ครับ
ซึ่งเรื่องนี้หลังจากที่แชร์ไปเนี่ยนะคะก็แชร์ต่อกันเยอะ
มีคนไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากหลายคนบอกว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
แต่ไม่กล้าออกมาเปิดเผยเคยเจอคำพูดลักษณะคล้ายกันแบบนี้เหมือนกัน
เนี่ยค่ะครับน้องผู้เสียหายก็เลยบอกว่า
ฝากไปถึงคนที่เคยเจอพฤติกรรมของพนักงานแบบนี้น้องเขาบอกเลยว่า
ควรออกมาเตือนให้เจ้าของคลินิกให้ทางห้างสรรพสินค้าได้รับทราบถึงพฤติกรรมของพนักงาน
เพราะพนักงานไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับลูกค้าอืม
อยากจะให้เรื่องของเธอเป็นกรณีตัวอย่างให้กับคนอื่นในฐานะผู้บริโภคด้วยนะคะ
ก็ก็ถือว่าทางห้างเขาก็แก้ปัญหาให้เร็วอะนะอืม
ก็ไม่อยากคิดว่าเป็นเพราะว่าไปร้องเพจดังด้วยนะ
ก็เลยรีบจัดการให้แต่เอาเป็นว่าเขารับผิดชอบแล้วก็แล้วกัน
อืมที่สำคัญก็คือทางห้างบอกว่ากำหนดมาตรการต่อไปนี้
บูธคลินิกเสริมความงามต่างต่างในห้าง ค่ะ
จะมาทำการตลาดโดยการตื้อลูกค้าด้วยการเดินตามลูกค้าไม่ได้อืม
จะออกนอกพื้นที่บูธไม่ได้ต้องอยู่แค่ตรงบูธเท่านั้น
ต้องให้ลูกค้าสมัครใจเดินเข้าไปเอง ถ้าฝ่าฝืนตักเตือนสามครั้ง
ถ้ายังมีปัญหาอีกก็ให้ออกจากห้างค่ะนะฮะ